ชอบกินทุเรียนกันเปล่าสองคนนี้ ทุเรียนทำไมคะนี่ ทางทางทางนี้เขาไม่ถนัดที่พอได้
แต่ร้านนี้ฮะเขาบอกเลยถ้าไปเจอทุเรียนอ่อนนะ ทนกินลงไป ค่ะ ทำไม
ไม่ใช่ฮะก็บอกเอาคืนได้ แล้วก็ขายถูกด้วย เริ่มต้นภูละสี่บาทคุณผู้ชม ค่ะ
เดี๋ยวภูขนาดไหน ดูขอดูขนาดหน่อยได้ไหมมันจิ๋วขนาดนี้
ลองไปดูหน่อยลองไปดูหน่อยนี่ที่ตลาดสี่มุมเมืองครับเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะ ขายกันตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงยันค่ำเลยฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน
ทุเรียนอร่อยคุณภาพดีมาตลาดสี่มุมเมืองนะคะ เริ่มต้นที่ ห้า บาทค่ะ
พี่เอาสี่ภู เออยี่สิบเอามาเลยจ้า อันนี้ชอบทุเรียนใช่ไหม ทุเรียนพี่เอาสี่ภู
นี่แหละฮะร้านชาลินีฟรุต ชาลินีฟรุตจำชื่อดีๆตลาดสี่มุมเมือง
โซนตลาดทุเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาที่ปทุมธานีครับ ค่ะ
เขาจัดเต็มเลยนี่เคาะกันใหญ่เลยเมื่อกี้เคาะเลือกทุเรียนกันใหญ่เลย
เอาใจมหาชนคนรักทุเรียนครับสายพันธุ์ยอดนิยมกว่ายี่สิบตันทุกวันมาหาซื้อได้ที่นี่
ซื้อแล้วถ้าพบทุเรียนอ่อนคืนเงินเต็มจำนวนฮะ หรือไม่ก็เปลี่ยนลูกก็ได้เออ
โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่ สิบสอง ก็คือเมื่อวานไปจนถึง สิบห้า เมษายนนี้
เที่ยงถึงสามทุ่มครับเที่ยงถึงสามทุ่มเริ่มต้นภูละห้าบาทอย่างที่บอก
แต่ขายแค่สี่วันเท่านั้นนะจะมีทั้งพวงมณีมีชะนีมีหมอนทองด้วย
แต่ว่าจำกัดการซื้อสิ คนหนึ่งได้ไม่เกินยี่สิบภูนะครับ
แล้วก็พิเศษด้วยรับทุเรียนทอดกรอบหนึ่งถุงขนาดร้อยกรัมเพิ่มทันทีเมื่อซื้อทุเรียนครบ สองพัน บาท
ได้ทั้งทุเรียนเป็นลูกทุเรียนกรอบก็ได้ด้วย
แล้วมีโปรด้วยต้อนรับวันแรงงานหนึ่งพฤษภาคมนี้ครับ
ซื้อได้เลยทุเรียนลูกละห้าสิบบาทเท่านั้นจำกัดครอบครัวละสองลูกครับ
น่าสนใจจริงใครสนใจมีเบอร์โทรติดต่อด้วย
แล้วก็ ศูนย์ สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ สอง เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ถึง สี่สอง ครับ
โอ้โหนี่ น่าสนใจมากสายรัก ทุเรียนนะฮะ อืม อืม
ใช่ค่ะนี่พี่เบิร์ต ถามจริงๆเอากี่ภูนะ เออ
ภูนี่น้องแซวมาเลยนะพี่เบิร์ตฮะน้องก็ถืออยู่แค่สองภู
แต่พี่จะเอาสี่ภูเหรอแปลกนะ พี่กินเยอะถึงได้อ้วนแบบนี้แหละ